ก็มีการจัดการแข่งขันร่วมกับกรมรัฐศึกษาแล้วก็กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
โดยจะคัดเลือกตัวแทนภาคต่างทั่วประเทศจำนวนสิบหกคนนะครับ
เข้าแข่งขันในรอบชิงแชมป์ประเทศไทยที่มีเงินรางวัลรวมกว่า สอง ล้านบาทครับ
การแข่งขันก็จะคัดตัวแทนนะครับส่วนภาคกลางสามคนสุดท้ายไปแข่งในรอบชิง
ที่จะเข้ามาสร้างความสนุกทั้งสองวันใครสนใจเนี่ยไปชมได้นะครับชมฟรีครับ